อบตมหาสนุกวันอาทิตย์นี้
เรามีนัดกันที่อบตดงขี้เหล็กจังหวัดปราจีนบุรี
กับแขกรับเชิญนักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮายิ่งยงยอดบัวงาม
พบเกมการแข่งขันการทำยำรสเด็ดที่สุดแสนจะสรตี

และภารกิจย้ายต้นไม้สุดมัน
วันอาทิตย์นี้เวลาสี่โมงเย็นห้ามพลาดนะครับ